คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้เราเล่ามาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์แล้วนะคะ
เรื่องของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือว่ารักแท้จะแพ้รางวัลที่หนึ่งก็ไม่รู้นะคะ
ชายหญิงคู่นึงนะคะเขาอยู่กินกันฉันสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ
เขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ตัวฝ่ายหญิงเนี่ยให้ข้อมูลว่า
ซื้อลอตเตอรี่ด้วยกันโดยเป็นเงินที่หามาด้วยกันแล้วก็ใช้เงินด้วยกันพูดแบบแฟร์
เป็นเงินที่ได้มาด้วยกันใช้จ่ายด้วยกันเงินตรงนี้แหละเอาไปซื้อลอตเตอรี่
ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองใบสิบสองล้านบาท
ฝ่ายชายมาบอกเธอวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ผ่านไปตั้งสัปดาห์หนึ่งมาบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
แล้วก็มาบอกตอนที่ขึ้นเงินรางวัลแล้วด้วย แล้วฝ่ายชายก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยใช้หนี้ ครับ
ก็ใช้หนี้ให้นะคะแต่ใช้หนี้ให้ไม่กี่แสนบาท แล้วเธอก็บอกว่าเธอบอกฝ่ายชายว่า
อยากจะให้ฝ่ายชายโปะบ้านให้หน่อยได้ไหมหนี้บ้านอะแล้วถ้าโปะบ้านเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะให้บ้านเป็นชื่อของฝ่ายชาย ฝ่ายชายไม่ยอมแล้วทะเลาะกัน
ฝ่ายชายบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปหาแม่แล้วไปเลยติดต่อไม่ได้เลยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝ่ายหญิงนะคะ ฝ่ายหญิงก็เลยไปปรึกษาทนายว่าแบบนี้เธอจะทำยังไงได้บ้างไหม
จะขอเงินส่วนแบ่งได้ไหมนี่นะคะฝ่ายหญิงก็คือนางสาวนัทธนันสิริสุขธนานนท์
อายุสี่สิบห้าปีค่ะก็เนี่ยค่ะปรึกษาทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคมวันนี้ก็ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรีค่ะ
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขห้าแปดเก้าสองสองเจ็ด
สิบสองล้านบาท นายวรายุสุขสวัสดิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
ฝ่ายชายเนี่ยไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วฝ่ายชายก็หนีหายไปขาดการติดต่อไปตั้งแต่เมื่อต้นเดือน
ก็อยากจะให้ติดตามตัวฝ่ายชายมาไกล่เกลี่ยเพราะฝ่ายหญิงเธอมองว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาถึงแม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ตาม
อยู่กินกันมาตั้งสองปีกว่าเงินรางวัลฝ่ายชายแบ่งให้แค่ประมาณเจ็ดแสนบาท
แต่รถกระบะฝ่ายชายก็เอาไปด้วยฝ่ายหญิงเนี่ยโอ้โหให้ข้อมูลทั้งน้ำตาค่ะ
คือฝากผ่านสื่อไปเลยอยากจะให้นายวรายุหรือในแป๊ะฝ่ายชายอะนะคะ
ติดต่อมาหน่อยเพราะว่าเธอติดต่อไม่ได้เลยพยายามติดต่อไปหลายเดือนแล้ว
เป็นเดือนแล้วเธอบอกว่าอยากให้เห็นใจบ้าง
ที่ผ่านมาตอนอยู่ด้วยกันแรกก็ไม่มีอะไรมาด้วยกันนับหนึ่งมาด้วยกันสู้กันมา
แต่พอถูกรางวัลที่หนึ่งทำไมถึงเป็นแบบนี้
ยืนยันว่าเธอเป็นคนจ่ายเงินค่าลอตเตอรี่
ซึ่งเป็นเงินที่หามาด้วยกันใช้จ่ายอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้เป็นอย่างที่ฝ่ายชายกล่าวอ้างว่าฝ่ายชายเป็นคนซื้อเอง
ยอมรับว่าเธอเองไม่ได้อยากแจ้งความดำเนินคดี
แค่อยากจะให้ฝ่ายชายมาเคลียร์เพื่อไกล่เกลี่ยตกลงกันมากกว่า
แต่แม่ค้าดึงลอตเตอรี่มาห้าใบเขาก็เก็บใส่กระเป๋าเลย แล้วเราก็ขับรถกลับบ้านมาจากราชบุรีจนรอวันที่หนึ่งรางวัลออกอะเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วใช่ไหมผู้หญิงเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเราอยู่ด้วยกันมาเราก็ต้องไว้ใจ สามีเราถูกไหมคะเราก็ไม่ได้คิดอะไร ลอตเตอรี่ที่เราซื้อมาพอหวยออกจบสี่โมงเย็นปุ๊บเราก็จะให้เขาตรวจเลย
เพราะว่าเราไม่ชอบตรวจอยู่แล้วเขาจะตรวจในโทรศัพท์อยู่แล้ว
แล้วลอตเตอรี่เขาเป็นคนเก็บถึงจะเป็นของเรา
เราซื้อแยกกันหรืออะไรอย่างนี้เราก็ต้องเอามาให้เขาตรวจหมดเลยว่าถูกไม่ถูก
คือตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันมีทั้งทุกข์ทั้งสุข
แต่ตอนนี้พี่ถูกหวยแล้วพี่ทิ้งไปอย่างนี้

อันนี้ก็คือข้อมูลจากมุมของฝ่ายหญิงนะคะ
ฝั่งของฝ่ายชายเขาก็ออกมาให้ข้อมูลเหมือนกัน
นายวรายุยืนยันว่าซื้อลอตเตอรี่สองใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาซื้อแยกต่างหากเขาไปซื้อเอง
ไม่ได้ไปซื้อพร้อมกับฝ่ายหญิง
ที่เอาเงินใช้จ่ายมาด้วยกันเอาไปซื้อ
แล้วฝ่ายหญิงเป็นคนควักสตังค์เนี่ยมันไม่ใช่

ซึ่งฝ่ายชายมองว่าถ้าจะไม่แบ่งแบบนี้

เพราะว่าเขาซื้อเองเขาอ้างแบบนี้นะ
มันซื้อคนละไอ้นี้กันนะครับ มันซื้อมันไม่ได้ซื้อพร้อมกันหรอกเออมันซื้อคนละคนละคนละครั้งกันแหละ อืม อืม แต่ถามว่าไปด้วยกันเนี่ยไปด้วยกัน ผมซื้อแค่สองใบเลย อื ม
นี่นะคะก็ข้อมูลจากสองฝั่งแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปที่ห้องเช่าแถวเจริญกรุง
เป็นอาคารห้องพักที่ในแป๊ะฝ่ายชายเคยอยู่นะคะ
เพื่อนของในแป๊ะให้ข้อมูลว่า
ตอนนี้ก็มีแค่ลูกชายวัยยี่สิบเอ็ดปีอยู่คนเดียว

ครั้งสุดท้ายที่เจอก็คือประมาณต้นเดือนพฤษภาคม
ตอนนั้นเขามาบอกกับเพื่อนว่าถูกรางวัลมา
แต่ไม่ได้บอกว่าถูกรางวัลเท่าไหร่ได้เงินมาเท่าไหร่
แล้วก็ให้เงินเพื่อนคนละสองพันด้วยนะ
ใจดีให้เพื่อนไปซื้อข้าวของมาทำขนมจีนกัน

มารู้ว่าเขาอยู่ต่างจังหวัด
เขาโทรมาบอกเรื่องที่เป็นข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเอง ครับ

ก็เคยเห็นว่าในแป๊ะพามาที่ห้องเช่าสองครั้ง
พักหลังในแป๊ะเคยบ่นให้ฟังหลายครั้งว่า

บอกว่าแฟนไม่ให้เงินใช้จ่าย
บางครั้งทำงานไม่ได้เงินค่าจ้าง

ซึ่งเพื่อนคนนี้บอกว่าก็ไม่รู้นะ
ว่าในแป๊ะพูดจริงพูดเท็จอะไรยังไง

ก็ได้แต่บอกให้ในแป๊ะอดทนก็แค่นั้น

มาเขาก็ไม่ได้ เขาก็ได้ห้าร้อยหรือพัน
คือให้ให้ติดตัวอย่างเงี้ยขับรถอย่างเงี้ยแต่เรื่องถูกหวยเนี่ยก็บ่อย อันนี้ก็สองล้าน สี่
ล้านเขาบอกให้ผมไม่แบ่งให้ผมเลยป่าเนี่ย
แล้วทั้งที่ผมก็เขียนลงเนี่ย
ซื้อซื้ออะไรไปเนี่ย

เขามาเล่าให้ฟังนะคือผู้หญิงเขาจะซื้อเท่านี้
แต่เขาก็เขียนว่าพันคูณพันหรืออะไรก็ว่าเขาจะเพิ่มในของเขาแหละ
แต่พอถูกแล้วเขาก็ไม่ได้ส่วนแบ่ง
เช็คที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือเช็คที่

ครับก็ถูกหักภาษีไปก็เลยเหลือสิบเอ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีวันที่ด้วยว่าไปขึ้นเงินวันไหน
ทีนี้ค่ะ ต้องมาฟังมุมของกฎหมายนะคะว่าตกลงแล้วเรื่องลักษณะแบบนี้

ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าคือวันนี้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนทบุรี
เพราะว่าฝ่ายหญิงไม่อยากจะดำเนินคดีให้เป็นคดีความอยากจะเป็นลักษณะของการไกล่เกลี่ยมากกว่า
หลังจากนี้สิบห้าวันนะคะเจ้าหน้าที่จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยกัน
ก็จะมีอายการเข้าร่วมไกล่เกลี่ยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่ถ้าฝ่ายหญิงจะดำเนินคดีมันก็เข้าข่ายเรื่องของยักยอกทรัพย์
เพราะว่าเงินที่ซื้อลอตเตอรี่เป็นเงินของฝ่ายหญิง

แต่ถ้าจะให้พูดแฟร์ก็คือเป็นเงินที่หามาด้วยกันใช้จ่ายด้วยกัน
แล้วทนายรณรงค์บอกว่าทั้งคู่เขาก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาสองปีกว่า
ถึงแม้ว่าไม่ใช่สินสมรสแต่มันคือกรรมสิทธิ์ร่วมค่ะ ครับ การดำรงชีวิตมาจากเงินที่ทั้งสองคนร่วมกันทำมาหาได้เนี่ยทรัพย์สินที่ได้มาจากการร่วมกันทำมาหา
เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมพอเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยมันก็จะต้องแบ่งกัน ไม่ได้เกี่ยวว่าคนคนนี้ซื้อคนนั้นซื้อเพราะว่าเงินมาจากกระเป๋าเดียวกัน เว้นแต่ว่าคุณไม่ใช่เป็นผัวเมียกัน
คุณแค่เป็นคนที่รู้จักกันหรือว่าไปมาแอบเป็นกิ๊กกันอย่างนั้นคุณไม่ต้องแบ่ง
ถ้าไม่เคยมานอนเตียงกันเป็นปีนะไม่ต้องแบ่งเลย
นี่นะคะ ทีนี้ค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อธิบดีอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยนะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า กรณีที่เกิดขึ้น
ถ้ามีการแจ้งความดำเนินคดี ฝ่ายหญิงก็ชนะคดีค่ะ
ถ้าฝ่ายหญิงจะให้เป็นคดีความนะแต่ตอนนี้ฝ่ายหญิงเขาบอกอยากจะแค่ไกลเกลี่ยก่อนนะคะ
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียนสมรส
แต่ลักษณะนี้คือการอยู่กินกันฉันสามีภรรยา
ถ้าฝ่ายหญิงฟ้องดำเนินคดีอาจารย์บอกชนะค่ะ
อืม สิบสองล้านที่เกิดขึ้นเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยเขาอยู่กินกันมาสองปี
จากขับแท็กซี่แล้วมาอยู่กินร่วมกันและร่วมกันส่งของจบแล้วครับ
แค่นี้ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วจบแล้วไม่ต้องไปหาภาพทงภาพถ่ายมาหรอก
คุณอยู่กินกับเขาเงินที่ซื้อจะว่าของใครก็ตามแต่คุณต้องแบ่งเขา
ไม่ใช่พอได้ปั๊บให้ก็ไม่กี่แสน
แล้วเก็บผ้าเก็บผ่อนออกไปโดยไม่พูดสักคำ
ผมว่าอันนี้มันไม่แฟร์มันต้องแบ่งให้เขา
มาแบ่งทรัพย์ถ้า ภรรยาฟ้องไปถึงไม่จดทะเบียนสมรสเขาก็ชนะ อืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไป ไล่พิสูจน์แล้วว่าใครซื้อ